หลังจากที่จบการถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐไปแล้ว
การต่อสู้ครั้งใหม่กลับมาอีกครั้ง

แล้วก็เสริมผู้เล่นถือว่าโหดจริงครับ

ผลงานไม่เข้าเป้านะครับ
แพ้ให้กับการท่าเรือทั้งสองรายการทำให้ ชมบุรีนะครับ
แชมป์ลีกเก้าสมัยมีการปรับทัพใหญ่เลยครับ
เสริมผู้เล่นห้าคนด้วยกันนำโดย
นาวินรัตนวงศวรรค์วรุษหวังสมแอลและปัญญาอรันภูวนาศ
แล้วก็มีสองนักเตะนะครับ

เจ้าของรางวัลดาวสันโวแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมของฟุตซอลดิวิชั่น๑
นั่นก็คือ โภควินนะครับ
อนันต์ศักดิ์โสธรแล้วก็เมธาสิทธิ์มีเพียร
โดยนายทัชพัฒน์เบญจสิริวัลครับประธานสโมสรของชลบุรีก็บอกว่าการเสริมผู้เล่นถึง ห้า คนในครั้งนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนคลับ แล้วก็นักเตะใหม่ทุกคนที่ดึงเข้ามาจะมาเติมศักยภาพให้ทีมกลับมาสู่ความสำเร็จอีกครั้ง
ตัวฝึกซ้อมวันจันทร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับการเข้าแคมป์กับชลบุรี สำหรับความพร้อมของชลบุรีนอกเหนือจากการเสริมเข้า
มาแล้วก็เสียผู้เล่นตัวหลักไปนะครับโดยเฉพาะเตียโก้กราว
รวมไปถึงสุฮุตเถื่อนกลางนะครับที่อยู่ระหว่าง
เข่าขวาฉีกสี่เดือนครับต้องพักก็ยังมีข่าว

ส่วนความคืบหน้าของอีกหนึ่งนักเตะครับ
ของชมบุรีนั่นก็คือปารัสกิติพานุวงศ์ ที่ประสบอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนเกาะกลางถนนย่านถนนกาญจนาภิเษกเมื่อช่วงเย็นวันนี้ล่าสุดครับ
บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับบริเวณใบหน้าเท่านั้นก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
แล้วก็หวังว่าจะกลับมาสู่ระดูการใหม่ในฐานะนักเตะที่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะครับ